สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้วันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน วันเปิดทำงานวันแรก
อยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณสุภาษรามหาคามินค่ะ
หลังจากที่วันนี้นะคะยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
ยังคงอยู่ที่พันกว่าแล้ววันนี้ขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ
ทำให้สวบคค่ะมีการประชุมกันมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ชุดเล็กและนำมาสู่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ประกาศมาตรการออกมาแล้วนะคะ
ซึ่งมีการแถลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะเดี๋ยวเราจะแจกแจงให้ฟังนะคะ
เพราะมันส่งผลกระทบนะต่อการใช้ชีวิตของคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ยืนยันว่ามาตรการที่ประกาศออกมานะคะ
พยายามให้ทุกคนยังสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
ยังคงสามารถค้าขายได้ตามปกติแต่อาจจะมีช่วงเวลาที่จะจำกัดบ้างนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ตอบคำถามที่ทุกคนถามกันมาตลอดตั้งแต่เมื่อคืนเลยดีกว่าว่า
ตกลงล็อกดาวน์ไหมเคอร์ฟิลล์ไหมย้ำแบบนี้นะคะ
ไม่ล็อกดาวน์และไม่เคอร์ฟิวด้วย ไม่มี ไม่มีเคอร์ฟิวเพราะ ฉะนั้น
สามารถเดินทางไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ใช้คำว่าขอความร่วมมือ
ใช่ให้ลดการเคลื่อนย้าย ถูกต้องค่ะคือจริงจริงแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นใครบอกว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดฉัน
ยังไงเข้าเข้าได้ไหมกลับมาได้หรือเปล่า ไปตอนนี้อยู่ที่ระยองจะกลับมาทำงาน กรุงเทพได้ไหม เออ
ถ้าเป็นไปได้นะคะสมมุติว่าถ้าต้องกลับมาเพราะว่าแบบโอ้ไม่มีไม่มีเงินจะต้องอยู่โรงแรมไปตลอดเลย
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะสำหรับมาตรการหลักๆในการยกระดับ
วันนี้ที่ทางสบคเพิ่งจะแถลงไปอันดับแรกย้ำอีกครั้งก็คือ
ไม่เคอร์ฟิลล์และไม่ล็อกดาวน์นะคะแต่ขอความร่วมมือยดงดการเคลื่อนย้าย
แล้วก็งดกิจกรรมเสี่ยงรวมถึงจะมีการยกระดับ
พื้นที่ในประเทศไทยเป็นแค่สองระดับ เพราะตอนนี้เนี่ย ค่ะ
เรามีผู้ป่วยติดเชื้อครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองโซนคือพื้นที่ควบคุมสูงสุด
กับพื้นที่ควบคุมพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ย
มีสิบแปดจังหวัดจะเป็นสีแดงส่วนควบคุมเนี่ยจะเป็นห้าสิบเก้าจังหวัดที่เหลือสีส้ม
ซึ่งมาตรการของโซนสีแดงและโซนสีส้มสีแดงเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นจังหวัดของท่านนะคะอ่านเลยว่าอยู่ในโซนสีแดงหรือเปล่า
โซนสีแดงมีมาตรการดังต่อไปนี้นะคะร้านอาหารที่สามารถรับประทานอาหารในร้านได้
ดื่มในร้านได้คำว่าดื่มเนี่ยรวมถึงกาแฟด้วยนะ
ร้านกาแฟต่างบางคนแบบไปคาเฟ่ฮอปปิ้งอะไรแบบนี้ นะคะ
สามารถเวลาเปิดเนี่ยเปิดได้ตามปกติแล้วค่ะ

แต่ถ้ารับประทานอาหารในร้านนะคะจะต้องปิดไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือสามทุ่ม
หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็สามารถซื้อได้จนถึงห้าทุ่ม
แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดไม่จำหน่ายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านใดใดก็ตามนะคะส่วนห้างร้านนะคะปิด ปิดสามทุ่ม
คือผู้ประกอบการก่อนหน้านี้เขาออกตัวไปแล้วนะคะว่าเขาสั่งสั่งกำหนดอะไร
มาแล้วนะคะให้ปิดสามทุ่มส่วนตลาดนัด ถนนคนเดิน
หรือไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อต่างเนี่ยนะคะปิดห้าทุ่มฟังนะคะ
ปิดห้าทุ่มตลาดนัดตลาดนัดกลางคืนถนนคนเดินหรือร้านสะดวกซื้อ
รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างต่างปิดห้าทุ่มอ่าเน้นไปที่ร้านสะดวกซื้อหน่อยนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เราสามารถเดินเข้าไปช่วงเวลาไหนก็ได้เพราะเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้เปิดตีสี่จนถึงห้าทุ่มพื้นที่สีแดงนะคะเปิดตีสี่จนถึงห้าทุ่ม
พื้นที่ถัดมาค่ะ พื้นที่สีส้ม พื้นที่สีส้มเนี่ยประกอบด้วย ห้าสิบเก้า จังหวัดด้วยกันนะคะ
พื้นที่สีส้มค่ะร้านที่สามารถดื่มและกินได้เนี่ยนะคะ
สามารถรับประทานอาหารได้ดื่มกินในร้านได้จนถึงช่วงเวลาห้าทุ่ม
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่คุณผู้ชมอยากจะซื้อกลับบ้านสามารถทำได้ในเวลาเดียวกันนะคะ
แต่พื้นที่สีส้มงดเว้นเหมือนพื้นที่สีแดงเช่นเดียวกันก็คือ ไม่ขายนะคะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอาเป็นว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตอนนี้
ร้านค้าต่างต่างห้ามขายแอลกอฮอล์นะคะส่วนห้างร้านต่างปิดเวลาเดียวกันค่ะ
สามทุ่มตลาดนัดถนนคนเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเปิดได้ตามปกติ
ร้านเขาเปิดเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่ตามนั้นนะคะ
ร้านสะดวกซื้อเช่นเดียวกันค่ะเปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนแล้วแต่เลยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการอื่นอื่นซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
พอจะทราบกันอยู่แล้วแต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
เอาให้แบบชัดเจนไปเลยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดต้องฟังนะคะ
อันดับแรกคืองดเว้นเรื่องกิจกรรมเสี่ยงการแพร่ระบาด
ที่ว่านี้มีอะไรบ้างงดการเรียนการสอนทั้งหมดค่ะ
การเรียนการสอนที่โรงเรียนจะเรียนพิเศษจะเรียนหนังสือปกติ
หรือจะเป็นการสอบอะไรก็ตามยกเลิกให้หมดงดเว้นให้หมดนะคะ
ยกเว้นบางกรณีที่จำเป็นจริงหรือว่าเฉพาะกลุ่มจริง
อันนี้ต้องไปขออนุญาตถ้าได้รับอนุญาตแล้วจัดการได้นะคะ
รวมถึงห้ามรวมกลุ่มกันมากกว่า ห้าสิบ คน ยกเว้นได้รับอนุญาตอีกเหมือนกัน
อันนี้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดฟังให้ดีนะคะ
สถานบริการสถานที่เสี่ยงผับบาคาราโอเกะอาบอบนวด
พวกนี้ปิดหมดนะคะแต่ว่าไม่ได้ปิดถาวรนะ
ปิด สิบสี่ วัน แต่ยังไงก็ต้องงดไว้ก่อน
มีการกำหนดพื้นที่งดพวกปาร์ตี้การสังสรรค์ทุกอย่าง
ขอให้งดถ้างดไม่ได้ขอให้เลื่อนอย่างน้อยที่สุดคืออยู่กันในครอบครัวก็ได้
ตอนนี้เนี่ยเขาประกาศแล้วว่าภาครัฐทำงานที่บ้านเต็มรูปแบบนะคะ
ข้าราชการคนไหนที่ลาพักร้อนไปอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลยได้ดี

อาจจะทำงานเจ็ดวันอยู่ที่บ้านเลยหรือว่ามีการสลับเวลาในการทำงาน
อันนี้ก็แล้วแต่หน่วยงานของท่านนะคะแต่ภาครัฐตอนนี้เต็มรูปแบบภาคเอกชนขอความร่วมมือตามความเหมาะสมนะคะ
ทั้งนี้ก็ลดการเคลื่อนย้ายนั่นเอง

ส่วนเรื่องของผู้ป่วยนะคะแบ่งเป็นสองสถานที่แบบนี้นะคะหลายคนอาจจะฟังแล้วอาจจะยังสงสัยในสองคำนี้นะคะ
คำว่าแยกกักกับกักกันเอากักกันก่อนละกันกักกันนี่ดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วนะคะ
ตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาดมาในประเทศไทย
ชาวต่างชาติหรือคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเข้าสู่ศูนย์กักกันทันทีก็คือกักกัน สิบสี่ วัน
ก็คือ quarantine ที่เราใช้ใช้กันนั่นแหละกักกันเนี่ยคือ quarantine
ส่วนการแยกกักการแยกกักใช้กับผู้ติดเชื้อ
ตอนนี้ใครที่ทราบว่าตัวเองเป็นผู้ติดเชื้อแล้วเรียบร้อยนะคะแยกไปตามสถานที่ต่างๆ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็น โรงพยาบาลสนาม

นอกจากนี้ตอนนี้ภาครัฐกำลังเร่งจัดตั้งฮอสพิเทลขึ้นมานะคะ
เพิ่มจำนวนให้ได้มากที่สุดเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ตอนนี้เพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งขอความร่วมมือโรงเรียนมหาวิทยาลัยศูนย์ราชการต่างนะคะ
ให้จัดทำโรงพยาบาลสนามเพื่อความเพียงพอนะคะ
ที่เขาบอกว่าเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเขาอยากจะอยู่บ้านได้ไหม

อันนี้บอกมาแล้วนะคะสบคยืนยันว่าถ้าคุณไปตรวจเชื้อแล้วพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คุณจะต้องเข้าไปที่สถานแยกกักจนกว่าจะหมดเชื้อ
ทุกคน ค่ะทุกคนย้ำนะคะ ซึ่งมาตรการทั้งหมด
การยกระดับทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยนะที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไว้เมื่อสักครู่นี้เลยเนี่ย
ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะคะเบื้องต้นคือระยะเวลาสิบสี่วันหรือว่าสองสัปดาห์
เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนวันอาทิตย์คือสิบแปดเมษายน
เป็นต้นไปนะคะใช้เวลาสิบสี่วันก่อนแล้วหลังจากนั้น
ทางสบคชุดใหญ่บอกว่าให้อำนาจกับผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดเป็นคนพิจารณาได้เลยว่า
จะไปต่อพอแค่นี้ปรับเพิ่มลดลงอันนี้คือเป็นอำนาจของผู้ว่าเลย
หรือภายในสิบสี่วันนี้ที่เรารอดูอยู่ว่ามันจะดีขึ้นไหมเนี่ยนะคะ
ถ้าบางพื้นที่บางจังหวัดโอ้โหสถานการณ์แย่มากขึ้นมากขึ้น
จำนวนเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
นี่เป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่จะตัดสินใจเพิ่มมาตรการของแต่ละพื้นที่

จากมาตรการที่ออกมาครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว

สถานการณ์ในจังหวัดของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรนะคะ
การประกาศเป็นอย่างไรปฏิบัติตามค่ะ ค่ะ